มาดูกันต่อดีกว่านะคะกับมาลัยไทยรัฐคนล่าสุดนะคะ

ตอนนี้นะคะเธอก็มีงานละครหลากหลายมาก
แล้วก็บทล่าสุดเนี่ยแซ่บมากจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
เธอได้มาขึ้นมาลัยไทยรัฐนี่เลย

ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเซตนี้คือแซ่บมาก
คือเราไม่ได้เห็นออมสุชาลุคนี้มานาน
คือครั้งแรกเลยแหละเออนะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพชื่อดังนะคะ
พี่จอร์ดทาดาวาริสนั่นเองค่ะ
ซึ่งเนื่องจากแฟชั่นภาพสวยของสาวออมเนี่ยแหละค่ะ
เธอก็บอกว่าเป็นการแบบตั้งใจอยากเปลี่ยนลุคด้วย
ให้แฟนได้ดูบทบาทอีกบทบาทนึง

คือปกติออมเขาจะมาแนวแบ๊วใส่

พร้อมกันนั้นนะคะเธอยังให้สัมภาษณ์กับมาลัยไทยรัฐด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้เธอเป็นนักแสดงอิสระแล้วค่ะ
แล้วก็กำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่นะคะ

ซึ่งถ้าถามว่าย้อนกลับไปช่วงเด็กก่อนหน้านี้

แต่ว่าตอนนี้นะคะเธอมองว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของการแสดงนั่นเองค่ะ
บทบาทมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ท้าทายมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ

ซึ่งพี่แอมเนี่ยค่ะเป็นคนคอยซัพพอร์ตมาตลอดนะคะ

แต่ความรักตอนนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี
ก็คอยดูแลกันไปเรื่อยแบบนี้ล่ะค่ะ

เท่าที่คุยกับน้องออมเนี่ยพี่แอมเขาเหมือนเป็นพี่ชาย
ดูแลหมดเลยทุกอย่างอาหารการกินสุขภาพ
รวมไปถึงบทบาทการแสดงด้วยนะคะ

ดูในไทยรัฐเขาบอกว่าเขาใช้คำนี้ว่า

คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ก็ถือเป็นเรื่องราวดีเนาะนะคะ